ก็พยายามบีบแตรแล้วนะว่าแกจะถอย

สุดท้ายก็เลยเหมือนถอยไปชนกันนิดนึง

แล้วก็เลยลงมาพูดคุยแบบเจรจากัน

คนที่ถอยเนี่ยเป็นคุณตาวัยเก้าสิบสองปี
ส่วนคนขับกระบะเนี่ยเป็นวัยรุ่นอายุยี่สิบแปดปี

เพราะว่าวัยรุ่นคนนี้ก็เลือดร้อนหน่อยค่ะ

เดี๋ยวคุณผู้ชมดูจังหวะนี้ให้ย้อนกลับไปดูเล่าเรื่องนิดนึงนะคะ
ลงมาคุยกันแล้วเนี่ยวัยรุ่นอะ

ทีนี้คนเท่าคนแก่คุณผู้ชมกระดงกระดูกกระเดี้ยวก็ไม่ดี
ผลักจังหวะที่ผลักล้มลงไปคุณตาล้มเนี่ย
แล้วท้ายทอยหัวค่ะฟาดเข้าไปที่พื้น
ตอนนี้ตำรวจเตรียมที่จะแจ้งข้อหานักเลยค่ะ
คุณตาคนนี้ก็คือนายบัญชาดิษฐาพรวัยเก้าสิบสองปีนะคะ

ที่คุณผู้ชมเห็นคลิปจากกล้องวงจรปิดเมื่อกี้ก็คือ
กำลังจะถอยรถออกจากตลาดบางน้ำเปรี้ยวที่จังหวัดฉะเชิงเซานะคะ
ส่วนคนที่ผลักคุณตาคือนายนันมณัฐสิริวัฒนสกุล
หรือนายแบงค์อายุยี่สิบแปดปีค่ะ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นตั้งแต่ สิบห้า เมษายนแล้ว
คุณตารักษาตัวอยู่ประมาณยี่สิบวัน
สุดท้ายเช้ามืดเมื่อวานนี้คุณตาเสียชีวิตค่ะ
ครอบครัวก็เดินทางมาติดต่อขอรับศพที่สถาบันนิติเวชวิทยาโรงพยาบาลตำรวจนะคะ
บรรยากาศคือเป็นไปด้วยความโศกเศร้า
ก็รับศพคุณตาไปประกอบพิธีทางศาสนากันที่วัดถวินศิลามงคล
ตำบลท่าไข่อำเภอเมืองจังหวัดฉะเชิงเซาค่ะ
ลูกสาวคุณตาบัญชาบอกว่าถ้าเป็นไปได้อยากให้พ่อฟื้น

ก็มีคนถามนะคะว่าแล้วจะมีการตั้งสวดกี่วันอะไรยังไง
เธอก็บอกว่าเดี๋ยวก็ต้องปรึกษาญาติพี่น้องครอบครัวก่อน
ส่วนคดีความก็ให้มันไปไปตามขั้นตอนของกฎหมายก็แล้วกัน
ไปตามกฎหมายดำเนินคดีไปตามกฎหมายให้ถึงที่สุด อยากให้เขามาขอโทษอะไรบ้างไหมครับ ก็ก็อันนี้ต้องแล้วแต่เขาค่ะ พอตอนแรกเนี่ยนายแบงค์คนนี้นายนันมนัสเนี่ยก็ถูกแจ้งข้อหาทำร้ายร่างกายผู้อื่นจนบาดเจ็บสาหัส

ก็คือเสียชีวิตคือทำร้ายร่างกายผู้อื่นจนเป็นเหตุให้เสียชีวิต
ซึ่งตำรวจสพบางน้ำเปรี้ยวจะมีการแจ้งข้อกล่าวหาในแบงค์เพิ่มเติม
ก็คือโทษจำคุกเนี่ยสามถึงสิบห้าปี
ต้องมีการเดินทางไปแจ้งข้อหาที่เรือนจำกลางฉะเชิงเซา
แบงค์เองก็วิรกรรมเยอะนะพ่อเคยแจ้งความจับลูกมาแล้วล่ะนะฮะ